วันนี้พี่เอพระสินค่ะก็มีลูกเหมือนกันนะคะ

มูก็ว่าไปเรื่องความเชื่อพญานาคแกมีอยู่แล้ว
เราเลยมาอัปเดตเรื่องชีวิตครอบครัวกันดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าแบบตอนนี้นะคะพี่เอ๋พระสินแฮปปี้กับความโสดมาก
เพราะว่าเป็นคุณพ่อของน้องเลโก้แบบเต็มเหนียวเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้เลโก้แปดขวบแล้วค่ะ
แล้วก็ตัวติดกับพี่เอมากนะคะแล้วเป็นนุ่มเห็นไหมหน้าชัดนะ

ตอนนี้เริ่มกลับไปโรงเรียนนะคะก็รู้สึกว่าน้องโตขึ้น
เวลามีคำถามอะไรก็รู้สึกว่าน้องเป็นผู้ใหญ่มากแล้วนะคะ
ส่วนความสัมพันธ์กับแตงกวา คุณแม่ของ น้องเลโก้นะคะ ยังไงคะ
เอบอกว่าตอนนี้ค่ะก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ก็เป็นสถานภาพเป็นแค่พ่อกับแม่ของนางเลโก้นะคะ
รู้สึกว่าชีวิตของทั้งคู่ปังกว่าเดิมอีกค่ะ
มีงานเข้านะคะมีทั้งความสุขแล้วก็ยังชื่นชอบกับลูกสาวเท่ของอดีตภรรยาด้วย
เพราะอย่างที่ทราบตอนนี้คุณแตงกวาเนี่ยแตงกวาล่าสุด

ซึ่งพี่เอบอกว่าดีใจที่เขาเจอทางที่เขาชอบแล้ว
อย่างเช่นการตัดผมสั้นที่แตงกวาบอกว่าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ส่วนน้องเลโก้นะคะลูกชายเองก็เข้าใจดี
แถมคุณลูกยังแอบแซวป้าป่าด้วยนะคะว่า
ป๊าทำไมไม่มีสาวบ้างอะ

ผมก็เลือกแล้วว่าจะอยู่อย่างเป็นโสด
ถ้าตลอดไปได้ก็ดีครับจนกว่าลูกจะไม่ต้องการเราอะ
เออตอนนั้นคงจะเหงาแต่ตอนนี้คือแบบ

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเลือกใช้เวลาไปกินข้าวกับ
กับคนแปลกหน้าเพื่อเรียนรู้กันเอาเวลาไปอยู่กับลูกดีกว่า
นะคะก็เป็นคุณพ่อที่สุดยอดเลยนะคะ